ปอยตีชดาเปิดตัวแฟนใหม่ล่า

ฉันตื่นเต้นไปกับเขาดิฉันปลื้มปิ่มไปกับเขา

ธรรมชาติสร้างสรรค์มากคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นภาพคู่ภาพแรก

อยบอกว่าไม่ใช่เพื่อนค่ะแฟน
เอาเหรอ ไม่เก่ง

สาวปอยตีชดาเธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
หลังโพสต์ปุ๊บค่ะคอมเมนต์กระจาย
เดากันได้ไม่ยากเลยว่าหนุ่มคนนี้อยู่ในสถานะคนพิเศษ

ต้องบอกว่าภาพนี้ค่ะเป็นภาพเปิดตัวที่เห็นแล้วมันแบบ
มันยิ้มมันฟินไปตามกัน

ซูมนิดนึงนะคะมันแบบมีบางมุมที่มันคล้ายกัน

ที่บงที่บ้านเนี่ยโอ้โหงานดีเวอร์นะคะ

ละกันหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะธุรกิจอะไร

ตรงข้างหลังก็คือบ้านบริเวณบ้านอาจ้อนะคะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมา

เนี่ยเรียกว่าเสิร์ฟความหวานกับสาวปอยมาโดยตลอดนะ
คือเขาไม่ที่ผ่านมาคือเขาไม่เคยปิดบังนะ

ภาพนี้ฝ่ายชายลงไว้พร้อมกับข้อความว่า
แอบมองเธออยู่อั้นน่ะ มันแบบคล้ายๆแบบแอบมองเธออยู่อย่างนั้นป่ะ อะไรประมาณนั้น
แถมยังมีภาพคู่ที่ถ่ายด้วยกันอีกหลายภาพเลย
และที่ฟินไปเลยก็คือภาพนี้จับมือไปเลยสิคะซีส
กับโมเมนต์ครบรอบหนึ่งปีค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ

และนี่คือโฉมหน้านุ่มที่ครองหัวใจสาวเก่งคนนี้นะคะ

เตรียมจะจัดมีพิธียกน้ำชาเลยนะ
เขาบอกว่าลูกชายเขารักใครเขาก็รักด้วยนะคะ
โอ้โหแฮปปี้มากเวอร์ดิฉันยินใจมากกับสาวปอย
ใช่เนาะสักทีเนาะเพราะว่าปกติปอยจะไม่ค่อยเปิดใจ
หรือว่าเปิดตัวขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมยินดีกับปอยด้วยนะคะ